คุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหว
เรื่องที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หรือว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนี่แหละครับ
วันนี้สสเต้ไปกับคุณแม่ฮะคุณแม่พนิดา
ไปพบกับกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาครับ
จะไปขอรับวัตถุพยานที่เคยมีผู้หวังดี
ส่งไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะฮะแต่ทางกรรมธิการบอก
ไม่ได้ไม่ได้นะให้คุณแม่ไม่ได้นะแต่จะทำตามขั้นตอน
คือส่งไปให้อายการฮะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
นะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะครับไปกับนางพนิดาศิรยุทธโยธิน
แม่ของคุณแตงโมนะครับยื่นหนังสือถึงนายสมชายส
วงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมธิการ
สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา
เพื่อขอรับวัตถุพยานจากกรรมธิการ
ไปส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

โดยนายมงคลกิจระบุว่าพักไทยศรีวิรัย
เข้ามาดูแลคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งอยู่ในกระบวนการพิจารณาของอายการ
และทราบว่ากรรมธิการมีวัตถุพยานที่ได้รับจากผู้หวังดี
ส่งผ่านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะครับสว.
แล้วก็ในฐานะกรรมธิการด้วยเนี่ยนะ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นวัตถุพยานสำคัญหรือไม่
จึงจะขอรับไปส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมครับ
ส่งมาจากบังแจ็คหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าที่หวังดีตามพยานหลักฐานมันมีเท่าที่เห็นเนี่ยนะเนาะ แต่ขอก็ต้องเดี๋ยวอันนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน ในส่วน
ของวุฒิสภาเขาจะดำเนินการส่งให้อัยการคือตอนนี้อย่างเดียวคือแม่มอบหมายให้เอาโทรศัพท์ให้รีบส่งโทรศัพท์มาให้รีบ
กู้เห็นว่ากู้เสร็จร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาเขาเท่าที่ทราบคือเขาบอกว่าเขาคุยกับแม่นะเขาจะส่งมาจะส่งมา เขาบอกโดยดีไหมว่าเขาจะส่งให้
เพราะว่าเราก็ต้องเตรียมเป็นวัตถุพยานในการยื่นชั้นอายการนี้เลย

ส่วนคุณแม่พนิดาเนี่ยนะนะฮะระบุว่าหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ขอให้กรรมธิการประสานอายการนะครับเพื่อเปิดการตรวจสอบ
รู้สึกมีความหวังขึ้นมาเพราะว่ามีหลักฐานพยานเพิ่มมากขึ้น
ทั้งนี้ไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามีพยาหลักฐานชิ้นนี้ด้วย
รู้แค่เพียงนะฮะโทรศัพท์ของคุณแตงโมอย่างเดียวเท่านั้น
แม่ถึงไม่ได้คิดว่าเออมันควรจะเป็นคดีพิเศษ ไม่มี

มีความหวังมากขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องทำตามระเบียบราชการนะคะ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นภาพลักษณะคุณแม่เหมือนโผล่กอดกับคุณหญิง
มันเป็นความรู้สึกยังไงคะคุณแม่ตอนนั้น?
ก็ดีใจเนอะที่คุณหญิงหมอมาช่วย
คุณแม่ไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะคุณแม่เรื่องเดียวคือเรื่องกล้อง

ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบเรื่องนี้เลย
ตอนนั้นคุณแม่ถึงไม่ได้คิดว่าเออมันควรจะเป็นคดีพิเศษ
ไม่มีใครแนะนำก็พี่เดย์ไม่แนะนำอะ
พี่เจไม่แนะนำคุณแม่เลยนะ
ไม่ทำคุณแม่อยากคุณแม่แต่จะทำเดี๋ยวหาทางลงไม่ได้อะไรอย่างนี้

คือเหมือนสกัดอย่างนี้ไหมคะ เคยคิด
เคยคิดค่ะเคยคิดหลายอย่างด้วย
จนฟ้าเปิดนี่มาเจอท่านเต้นี่แหละ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ แม่ ถ้าเป็นภาษาข่าวเขาเรียกว่าคุณแม่กวักมือเรียกทนายเดชามาออกข่าวอีกแล้วนะครับเดี๋ยวคงไม่ได้มีการชี้แจงกันเอาไปดูท่าที
ของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก่อนนะฮะที่บอกว่าบางแจ๊กเนี่ยนะครับติดต่อมา
จึงส่งที่อยู่ของกรรมธิการให้

ส่วนสาเหตุที่ต้องเก็บพัสดุดังกล่าวไว้ถึงสี่สัปดาห์

แต่ได้พยายามประสานทุกหน่วยงานแล้ว
กระทั่งเห็นคุณแม่เปลี่ยนใจ
และเป็นผู้แทนโดยชอบทำของคุณแตงโม

ทำให้ถูกต้องตามกระบวนการซะครับ
ผ้าอันเนี้ยมาก่อนโทรศัพท์นานมากค่ะ และไม่อยากให้ใครก็ได้ที่ไม่รู้เรื่อง
คือจะเห็นว่าหมอเงียบไปไม่พูดเลยเลย
ให้คนที่ไม่รู้เรื่องก็พูดให้เป็นข่าว
เปื้อนเลือดเลือดก็จะติดอยู่ที่เสื้อค่ะ
ท่าไหร่ก็ยังเจอคราบเลือด
ขณะ ที่ นาย สมชายนะ ครับท่าน เป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยระบุว่าที่ประชุมมีมติรับพัสดุนี้ไว้ถ้า อันเนี้ยมา ก่อนโทรศัพท์นานมากนะอ่า
แต่ยังไม่ได้เปิดดูนะ โดยพัสดุส่งมาจากสหรัฐอเมริการะบุชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงกับบางแจ๊กหรือเปล่านะ
หลังจากได้รับพัสดุก็ทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ตำรวจแจ้งว่า ปิดสำนวนไปแล้ว
ขณะนี้คดีอยู่ในขั้นตอนของอายการครับกรรมธิการจึงทำหนังสือส่งให้อายการ
เพื่อมาร่วมเปิดพัสดุดังกล่าวซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นวัตถุพยานสำคัญหรือไม่นะ
กรรมธิการได้ส่งพัสดุดังกล่าวนะครับ กับนางพนิดาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกไม่ได้ถ้าจะมาทำแบบนี้มาขอไปไม่ได้ต้องรออายการก่อน
เพราะว่ากรรมธิการไม่มีหน้าที่ส่งให้คนนอกนอกจากหน่วยงานราชการ
เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ